เอาเปลี่ยนอารมณ์ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างครับ
โอ้โหเขาบอกว่าจะไปขอโชคขอลาบเนี่ย
เพียงกระซิบบอก
บอกขอโชคขอลาบสักคำ

โพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีประชาชนก็มากันเยอะฮะ
ที่นั่นเขามีพิธีกรรมในการเสริมดวงเบิกเนธพระเจ้าหนุนดวง
โอ้โหเป็นการรับเจ้าลงจากสวรรค์ในโอกาสวันตรุษจีนไง
ก็ผ่านมาไม่นานนี้เองคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านนั้นก็มากราบไหว้ขอพรขอโชคจากหยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ที่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนั่นเอง
บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้เพื่อส่งต่อให้เพี้ยนๆในโลกโซเชียล
เห็นกันแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหบอกเลยว่าฮิตฮอตจริง
บางคนนี่รู้วิธีทำไงอะ ทำไงคะ
เดินเข้าไปเลยไปกระซิบแบบนี้ครับ ไปกระซิบขอพรข้างๆหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ก็ก่อนจะกระซิบก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาบตามศรัทธาตามความเชื่อก็ว่ากันไป
แต่ผมบอกแบบนี้ละกันแหมถ้าทุกคนมากระซิบกันแบบนี้
จะให้ระมัดระวังตัวเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปกระซิบ
ไม่ต้องแนบขนาดนั้นหรอกเอาแค่พอประมาณแล้วสวมใส่หน้ากากอนามัย
กระซิบเสร็จแล้วทำไงล้างมือ
เนาะเอาแบบนั้นละกันอย่างนี้
คุณผู้ชมฮะคนที่ดวงดีดวงเฮงเขาก็นำอุปกรณ์กีฬานะ
มีอุปกรณ์กีฬาด้วยแหละมาแก้บน
แล้วก็มีขนมน้ำแดงมาถวาย
อุปกรณ์กีฬาคืออะไรตะก้อ ใช่เขาบอก มีเสื้อด้วยนะ
ชอบเล่นตะก้อ เด็กอาจจะชอบเตะตะก้อ
อะไรแบบนี้เอ้าบอกแบบนี้ว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ขอให้ทุกคน
โชคดีนะเฮงกัน ไป ขอให้ รวยใช่ค่ะ